คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะต้องมาเตือนกันหน่อยนะคะ
คือหลายคนชอบทานหมูกระทะดิฉันก็ชอบ
คือมันเป็นอาหารที่กินกันได้ทั้งครอบครัวกับเพื่อนหลายคนเฮฮา
ทีนี้ที่สมุทรปราการค่ะมีชายวัยหกสิบปีคนนึง
ก็นั่งล้อมวงกินหมูกระทะกับครอบครัวนี่แหละ
แต่ว่าจังหวะที่กลับบ้านไปแล้วนะจะนอนเนี่ยเหมือนสำลักอะค่ะ
ไม่แน่ใจว่ากินเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรเหมือนสำลัก
แล้วก็หายใจไม่ออกก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
ตำรวจภูทรสาขลาจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมกับแพทย์แล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึง
เข้าตรวจสอบร่างของนายอยู่ม่วงเกรดมาวัยหกสิบปี
เสียชีวิตอยู่บริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีค่ะ
ก็เป็นจังหวะที่ญาติกำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เกื้อพ่วงเปียซึ่งเป็นหลานชายเล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพทำธุรกิจวังกุ้ง

คือผู้ตายพร้อมกับภรรยาลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้าย
ตั้งวงร่วมทานหมูกระทะกันอยู่ในบ้าน
กระทั่งสามทุ่มครึ่งค่ะผู้ตายก็ไปนั่งดูทีวีสักครู่ใหญ่
แล้วก็เดินเข้าไปนอนระหว่างนั้นคนในบ้านเนี่ยได้ยินเสียงผู้ตายสำลัก
แล้วก็ไออย่างรุนแรงหลายครั้งแล้วก็มีอาการดิ้นทุรนทุรายด้วย
รีบโทรศัพท์มาบอกให้รีบพาผู้ตายไปหาหมอ
พอตัวหลานชายมาถึงที่บ้านเนี่ยก็ปรากฏว่าร่างผู้ตายแน่นิ่งไปแล้ว
ก็เลยรีบปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายก็ไม่ทันการนะคะเสียชีวิตค่ะ
อยู่ที่บ้านแล้วก็เข้านอนที่น้าเล่าให้ฟังนะ กินตั้งแต่กี่โมง น่าจะประมาณหัวค่ำแล้วล่ะครับเพราะว่า เขาบอกว่าเข้านอนแล้วอะ
เข้านอนจนหลับแล้วอะนะ กินกันก็มีน้าสาวคนนึงแล้วก็น้าชายที่เสีย แล้วก็มีลูกชายเขากับลูกสะใภ้คนหนึ่ง กินกินหลายคนไหมครับ กินกัน
อยไหมครับหมูกระทะ บ่อยนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็มีสองหนครับ ก็คือก็คือว่าคนคนตายนี่พอกินหมูกระทะเสร็จก็เข้าไปนอนเลย ครับนั่งนั่งดู
ทีวีอยู่พักหนึ่งอะ นั่นแหละครับแล้วก็เข้าไปนอน จนนอนหลับไป พักหนึ่งแล้วล่ะ ไม่มีครับ ไม่มีเลยเพราะน้าเขาก็ทำงานเลี้ยงปลาอะไรก็ปกติ ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรไม่เคยไปหา แล้วมีโรคประจำตัวมีอะไรบ้างไหม ไม่มีโรคประจำตัวด้วย
ไม่เคยไปหาหมอด้วย แต่คือครั้งสุดท้ายก็คือไปกินหมูกระทะมา ไม่เคย ครับผม
คือไปสั่งกินที่บ้านเลยใช่ไหมพี่ อ๋อซื้อมาแล้วก็หมูทะเราอ่าซื้อกระทะมาทำมันเองอะไรอย่างนี้ ถ้าไปซื้อมา ได้ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แท้จริงได้ค่ะ
ต้องรอผลการพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี

บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป